คุณผู้ชมคะที่ขอนแก่นมีการโพสต์เตือนภัยสาวๆกัน
ถ้าใครเจอผู้ชายที่รูปร่างทวมลงพุง
แล้วก็ทำทีเข้ามาถามตีสนิทอะไรระวังเอาไว้เลยนะคะ
รายแล้วที่โดนผู้ชายคนนี้เข้ามาถามทำตีสนิท

เขาร่วมใจกันโพสต์ภาพผู้ชายคนนี้เลย
ร่างท้วมลงพุงตัดผมสกินเฮดเสื้อเทากางเกงขายาวรองเท้าแตะ
บอกเลยว่านี่คือหน้าตาของชายที่ไม่น่าไว้วางใจ

ใครไปไหนมาไหนคนเดียวตามลานจอดรถภายในสถานที่ต่าง

พฤติการก็คือจะทำทีมาหลอกถามทาง
ชวนคุยตีสนิทวนไปกับวนมาแล้วก็ก่อเหตุลวนลาม
แต่สามคนนี้เขาหนีรอดมาได้ทันนะคะ
หญิงสาวที่ตกเป็นเหยื่อสองในสามเขาโพสต์เหตุการณ์
รายแรกเนี่ยเล่าเหตุการณ์บอกว่า
เกิดที่ห้างชื่อดังแห่งหนึ่งเธอกำลังนั่งเฝ้าของให้เพื่อนอยู่
ผู้ชายคนนี้ก็เข้ามาถามทำทีเป็นถามโน่นถามนี่
ไม่หยุดถามสักทีค่ะเธอบอกถามจนรำคาญอะ
ก็เลยตอบไปแบบส่งแล้วก็แชทหาเพื่อนให้รีบขึ้นมา
แล้วผู้ชายคนนี้เปลี่ยนจากยืนเป็นนั่งยอง
แล้วค่อยเขยิบเข้ามาใกล้แอบมองชื่อถามชื่อ
จะลุกไปก็ไม่ได้เพราะว่าของอยู่ของเพื่อนมันเยอะเนอะ
กระทั่งเพื่อนมาเธอก็เลยรีบเก็บของเก็บกระเป๋า
แกล้งทำเป็นรับสายแม่แล้วลากเพื่อนออกไปเลย
บอกเข่าอ่อนทั้งคู่เลยเพราะตอนนั้นมันคือเวลากลางคืน
เปลี่ยวด้วยพอถามรอปภรอปภว่าไงรู้ไหมคุณ
หนูอย่าไปใกล้เขานะเดี๋ยวโดนลวนลามเอา

อีกรายนึงค่ะเขานี่เป็นนักศึกษาสาว
แชร์ข้อความเล่าเหตุการณ์เหมือนกันเลยบอกว่าเจอเหมือนกันคนนี้แหละ
ทำทีมาถามโน่นถามนี่เหมือนเป็นอาจารย์
แล้วก็ถามบอกว่าน้องได้พับหัวกางเกงวอร์มขึ้นไหมครับ
ก่อนที่จะเดินไปเปิดเสื้อของเธอขึ้นเฉยเลยอะ
เธอก็เลยผลักเขาออกไปเนี่ยแล้วก็เนี่ยอุ้ยมีหลายเรื่องเลย

ดูหน้าจอแล้วคุณผู้ชมอ่านได้เลยเนี่ยเจอกันหลายคนค่ะ
ก้าวขาไปขวางหน้ารถหนูเหมือนเดิม
แล้วเขาก็พูดซ้ำๆวนเรื่องเดิมอยู่เรื่อย
แล้วเขาก็กลับมาคำถามเดิมที่ว่า
เอ้า แล้วน้องได้พับหัวกางเกงวอร์มขึ้นไหม
แล้วเขาก็เดินมาเปิดเสื้อหนูอีกรอบ
ระหว่างที่เขาถามพูดต่างนานาค่ะ
คือเขาจ้องตรงหน้าอกหนู
หนูไม่รู้ว่าเขาจ้องชื่อหรือว่าจ้องอะไรของหนู
ซึ่งมันแบบมันน่ากลัวมาก
จนหนูทนไม่ไหวหนูก็เลย ถอยรถรีบถอยรถออกมาแบบ
เขี่ยเขี่ยออกมาเลย

เขาก็วิ่งตามรถมอเตอร์ไซค์หนูมา

บอกด้วยนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เธอตกใจกลัวมาก
เกิดมาไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลย
ฝากถึงผู้หญิงด้วยกันไปไหนมาไหนคนเดียวต้องระวังนะคะ
อาจจะคิดว่าเออไม่มีอะไรหรอกไม่มีอันตรายหรอก
แต่อันตรายมันอยู่รอบตัวเราจริง
ถ้าเจอคนไม่น่าไว้วางใจให้รีบหนีทันทีค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยยังไม่มีผู้เสียหายแจ้งความกับตำรวจ
มันก็เลยอาจจะยังไม่สามารถเหมือนกับว่าตามจับตัวผู้ชายรายนี้ได้
แต่ก็อย่างที่บอกให้เห็นภาพชัดเลย
คุณผู้ชมดูนะหน้าตาแบบนี้เจอที่ไหนไปให้ไกล